เอาไปดูอีกหนึ่งการแข่งขันนะครับโอ้โหเขาบอกว่าเป็นการแข่งขันที่มันเข้ากับยุคนี้สมัยนี้
อ้าว นี่
เฮ้ยนี่มันการแข่งขันไก่แจ้

ก็คือให้ไก่มันขัน
แข่งกันว่าใครจะขันได้ไวขันได้

ยาวกว่ากันโอ้โห อย่างเงี้ย

เป็นการแข่งขันไก่แจ้สุราชกาดไม่ตก
ที่จัดขึ้นภายในสาราบำเพ็ญประโยชน์วัดควนทองธรรมรามจังหวัดสุราธานีการแข่งขันครั้งนี้นะ
เขาจะนับกันว่าไก่ของใครขันได้เร็วแล้วขันได้เยอะที่สุด

เสียงแบบนี้เสียงแบบนี้แล้วโหร้องโหร้องดิ

แล้วจะมีกรรมการคอยนับคอยนับจำนวนอยู่
เหล่าบรรดาผู้แข่งขันเนี่ยโหยเชียร์กัน

ต้องบอกว่าหน้ามืดจริงเพราะไก่แต่ละตัวนะ

พอมันเห็นท่าทางเจ้าของผมไม่แน่ใจนะมัน

แต่ก็เจ้าของก็ลุ้นเขาก็เชียร์ไง
มีวิธีการให้มันขัดแหละคุณดูสิเนี่ย
ทำเสียงเรียนแบบบ้างอะไรบ้าง
คือมันใหม่จริงใครจะไปเชื่อครับ
ไก่แจ้พวกนี้ก่อนแข่งขันต้องสวมหน้ากากนะครับ

เอาไก่ไปตรวจโควิดก่อนด้วยนะครับ คนก็ต้องตรวจ ใชใส่ หน้ากาก คนก็ต้องวัดอุณหภูมิ่ นะว่า ดูแล้ว เออแล้วดิวไก่ก็ต้องยิงอุณหภูมิ ไอ้จะบอกไง
ก่อนคือเรื่องของเรื่องไอ้ที่สวมไว้เนี่ยคือเขามีอยู่แล้ว มันเป็นสิ่งที่ต้องมีเป็นประจำ
อยู่แล้วเป็นถุงข้อปากของไก่เขามันจะได้ไปจิกนู่นจิกนี่เดี๋ยวดูถ้าเกิดว่าปากมันมันบิด
ขึ้นมามันจะมีผลต่อการขันหรือเปล่าหรือออก
แล้วบางทีมันไปจิกนั่นจิกนี่เดี๋ยวปากหักไม่สวย เออก็แค่นั้นแหละแต่เอามาให้ดูเป็นสีสันให้ เดี๋ยวมันไปกินอะไรด้วยนะ

เออเข้ากับบรรยากาศของยุคนี้สมัยนี้ที่เราเองเนี่ย
ก็ต้องต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บอย่างโควิด สิบ
คุณเห็นไหมตอนที่วัดอุณหภูมิที่ไก่มันทำหน้าอย่างนี้
มันคงคิดในใจมนุษย์ทำอะไรอีกเนี่ย